อุบัติเหตุซ้ำซ้อนฮะกระบะเนี่ยพรวดพลาดออกมาจากซอย
แล้วก็มาชนรถเก๋งที่เขากำลังวิ่งมาตามถนนปกติ

ก็เด้งไปชนรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับสวนเลนมา
ปรากฏว่าคนเคราะห์ร้ายคือคนขี่รถมอเตอร์ไซค์

มีภาพจากกล้องหน้ารถให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะ
แล้วคุณเห็นไหมคนขี่รถจักรยานยนต์ปลิวเลยนะ
จังหวะนี้ฮะแต่จังหวะระทึกอีกจังหวะหนึ่ง
คือจังหวะนี้ครับนี่ฮะ คุณคือรถเก่งเอง
เขาก็ต้องขับแซงรถบรรทุกอยู่ใช่ไหม
แล้วพอขับแซงจะเข้าซ้ายปุ๊บ

ก็ชนเข้าไปแล้วรถเก่งเขาหมุนคว้างเลยนะ
คนในรถที่เป็นผู้หญิงโอ้โหตกออกใจ
แล้วทีนี้รถมอเตอร์ไซค์เขาขี่มาดีคุณ
ขี่มาของเขาดีเลยในเลนส์ของเขา
ถูกชนฮะถูกกระแทกอย่างแรงนะครับ

ที่ถนนคลองสิบสามหน้าวัดพืชอุดม
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
แล้วก็เป็นคลิปที่ถูกโพสต์ลงในกลุ่มเฮียขับรถ
ผู้โพสต์ให้ข้อมูลบอกว่ารถเก๋งสีขาวที่ถูกชน

แล้วก็เด็กสองคนอายุห้าขวบกับเด็กสองเดือนเอง
เด็กทั้งคู่ปลอดภัยเพราะนั่งคาซีสนะครับ
ส่วนผู้หญิงทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

แล้วก็ผู้หญิงสองคนออกจากรถเก๋งคันนี้ได้นะครับ

คนบาดเจ็บสาหัสที่รับเคราะห์ไป

ถูกรถเก่งคันนี้กระแทกอย่างแรง

ปลิวเลยนะฮะขาหักครับ
แล้วก็รถกระบะนิสสันสีเขียว
คันที่ออกมาจากซอยพรวดพลาดแบบนี้นะครับ
หนีไปคุณขับหนีไปเนี่ย

แต่ป้ายทะเบียนหลุดติดอยู่กับรถเก๋งสีขาว นะครับ
ทีนี้ทางคนที่ขับรถเก๋งสีขาว
แล้วก็มีภาพจากกล้องหน้ารถของเขา

ก็เลยเอามาโพสต์ไว้เอามาเปิดเผยไว้
เป็นหลักฐานชั้นดีให้คนขับรถกระบะ

คุณก็เป็นส่วนหนึ่งของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะ